สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
เริ่มต้นสัปดาห์นี้ฟ้าเปิดแดดดีดียิ่งช่วงกลางวันอากาศร้อนอบอ้าว
ร้อนจนแสบผิวค่ะแต่ช่วงเย็นฝนเริ่มตั้งเขา
บรรยากาศค่อนข้างอึมครึมแต่ถ้ามีฝนตกลงมาก็ไม่หนักมากค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนเหลือตัวเดียวเท่านั้น
ก็คือลมมรสุมประจำฤดูที่ยังคงพัดพาเอาความชื้นเข้ามาสะสม
แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดเป็นฝนตกหนักได้นะคะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนค่อนข้างน้อยค่ะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
คลื่นในทะเลอันดามันและอ่าวไทยลดลงเหลือประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
วันนี้ฝนน้อยนะคะอากาศร้อนอบอ้าว
อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วไทยอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่าช่วงบ่ายๆอาจจะรู้สึกร้อนมากถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
คุณผู้ชมคะพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนน้อยเช่นเดียวกันร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที
ส่วนวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีตีห้าสี่สิบสี่นาทีค่ะ
อากาศจะร้อนจัดแบบนี้ไปประมาณสองวันและคาดว่าช่วงกลางสัปดาห์ฝนจะกลับมาตกอีกครั้งนะคะ